เนื่องจากรอบแรกเนี่ยวันเสาร์ที่สี่มิถุนายนเนี่ยมันเต็มไปหมดแล้วจ้ะ

เลยเปิดรอบวันอาทิตย์ให้แฟนได้เย้วติดขอบเวที

ทั้งโชว์แล้วก็ของที่ระลึกได้ของที่ระลึกกลับบ้านไปด้วย

ส่วนอัปเดตนะคะหลังที่พี่แพทย์ต้องเจาะคอ
ผ่าตัดรักษาโรคหมอนกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ

แล้วก็พร้อมลุยคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ทั้งสองรอบแล้ว
วันที่สี่ถึงห้ามิถุนายนนี้นะจ๊ะ
ติดตามกันค่ะไปฟังเสียงพี่แพทย์ค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษอย่างมากเลยนะครับ

สำหรับอาการที่เคยมีปัญหาในการทำงาน

ก็เหลือแต่แผลภายนอกเล็กน้อยเท่านั้น อืม ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะพี่แพทเนาะให้แบบหายป่วยไวๆ เดี๋ยวไปเจอกันในคอนเสิร์ตกันละกัน อืม